แกเป็นหลายโรคฮะแต่คือ คือถ้าว่า ไล่ไล่มาเลย
แกเป็นเบาหวานความดันเบาหวาน
แล้วก็มาหัวใจไอหัวใจแล้วก็ฟอกไตฮะ
เมื่อตอนคุณพ่อที่ที่แกป่วยนะฮะ
คือระหว่างเดินทางที่ว่าไปรับการฟอกไตเนี่ยครับ
ก็เป็นช่วงฤดูฝนก็จะติดพวก พันไม้ไปด้วย
หรือไม่ก็เมล็ดตาลฮะจะปลูกช่วงระหว่างระหว่างขากลับ
จากการฟอกไต ข้างทาง

มกราน่ะครั้งหนึ่ง แกเกิดอาการซุดละฮะซุดแล้วก็
ไปนอนที่โรงพยาบาลน่าจะประมาณสัก เก้า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่เจ็ด
ก็เก้าเก้าคืนนะฮะที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ เมื่อเดือน
เดือนมกราปีปีหกหก แล้วก็มาเข้าอีกครั้งเมื่อเดือนพฤษภาวันที่
ยี่ยี่สิบเจ็ดฮะแล้วก็ยาวมาแล้วก็ ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มา
ติดเตียงที่ที่บ้านสวนฮะ แล้วทีนี้แกเกิดอาการทรุดก็
พาเข้าโรงพยาบาลจังหวัดครั้งหนึ่งแล้วก็มา หมดลมหายใจรู้สึกยังไงบ้างคะ
ภาคภูมิใจไหมคะเนี่ยอ่าประวัติของคุณพ่อนะคะ
แล้วก็คือ คือผมก็ได้ร่วมที่แบบว่าคือ
เมื่อตอนคุณพ่อที่ที่แกป่วยนะฮะคือระหว่างเดินทางที่ว่าไปรับการ
ฟอกไตเนี่ย ก็เป็นช่วงฤดูฝนก็จะติดพวก พันไม้ไป
ด้วย หรือไม่ก็เมล็ดตาลฮะจะปลูกช่วงระหว่างระหว่างขากลับ จากการ
ใส่ ข้างทาง ครับแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆ